ใกล้ถึงวันวาเลนไทยแล้วสิบสี่กุมภาพันธ์

นี่วันนี้ก่อนการประชุมคอรมอนะครับ

ปกติเขาจะมีการโปรโมทสินค้าหรือว่ากิจกรรมต่างอยู่แล้วนะฮะ

เผื่อนายกจะได้มาเยี่ยมชมนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
ร่วมประชาสัมพันธ์กิจกรรมสื่อรักด้วยใจ
รักใครให้หอม

นำหอมแดงกับกระเทียมนะฮะ
อ่าบอกบรรจุในถุงตะข่ายพร้อมป้ายอวยพร
เพื่อให้ท่านส่งให้คนที่รักและห่วงใยได้
เขาขายเป็นชุดชุดละสามกิโลกรัม

มาให้นายกเนี่ยช่วยโปรโมทนี่นะฮะ

คนไทยให้ช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรไทยนะฮะ
สินค้าของทางเกษตรนะครับ
นอกจากจะมีความสุขแล้วเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก
อยากให้ทุกคนส่งความรักให้กันผ่านหอมนี่แหละ

นายกบอกขอให้หอมกันเยอะ

เห็นไหมแล้วก็ไปชิมชาศรีสะ

รสชาติอร่อยเหลือเกินนะ อยากให้นำชาไปให้ห้องประชุมครม.ได้ชิมด้วย อ่านี่ คือบิ๊กตู่บอก
รู้เลยใช่ไหมว่านายกชอบหวาน เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานต้องเติมน้ำตาล
แม่ทำไมวันนี้หยอดหลายเม็ดจังเลย
ทีนี้เรื่องการเมืองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะก่อนการประชุมคอลโมนะครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้บอกต้องรีบไปขอโทษขอโพยนายกเลยนะฮะ
ขอโทษผ่านสื่อก่อนด้วยนี่แหละเพราะเมื่อวานนี้คุณสุประชัยใจสมุทรโฆษกพรรค
ไปขึ้นเวทีปราศัยช่วยผู้สมัครกรทมแถวบ่อนไก่
เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอของภูมิใจไทยนะฮะ
แล้วตอนปลาใสเนี่ยมีการพาดพิงถึงนายก
เดี๋ยวลองฟังตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ
เลือกคราวที่แล้วเพราะอยากจะได้นายกที่มาดูแลความสงบ
วันนี้ความสงบมันมีอยู่แล้วครับ
สิ่งที่ไม่มีก็คือตังในกระเป๋า
ตังค์ในกระเป๋าจะให้นายกคนเดิมมาบริหาร

แปดปีแล้วครับลุง
นี่ฮะสมาชิกพักภูมิใจไทยโคศกพัก
คุณสุประชัยใจสมุทร ไปช่วยผู้สมัคร
สสกมว่าที่ผู้สมัคร
บอกโอ้โหนี่แปดปีแล้วมันสงบเกินไปแล้ว
นี่ฮะคุณอนุทินบอกโอ้โหต้องรีบขอโทษนายกเลยนะ
คืออย่างนี้เนี่ยคือการปลาใสแบบนี้เนี่ย
คุณอนุทินบอกว่ามันจะไปพาดพิงพักอื่นเขา

เขาก็ต้อง พูดแบบ ผมจะไปเตือนเขาผมขอโทษแทน

โทษฝากสื่อไปขอโทษกราบขอโทษท่านนายกด้วย
ไม่ได้เป็นแล้วก็หัวหน้าพักก็ได้บอกไปแล้วว่าห้ามพูดถึงคนอื่นนะครับ

นอกจากเคลียร์กับทางนายกลุงตู่แล้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คุณอนุทินเนี่ยวันนี้ยังพูดถึง พักเพื่อไทยด้วยนะ
พูดถึงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนางมนตรีด้วยนะครับ
คุณอนุทินบอกว่าคนในพักภูมิใจไทยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นตัวเป็นตนในทางการเมืองมาได้เพราะเคยเป็นสมาชิกพักไทยรักไทย
ที่มีคุณทักษิณเป็นหัวหน้าพักเป็นนายกในตอนนั้นมาก่อน
เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องจดจำเอาไว้ ไม่มีใครในพรรคภูมิใจไทยคิดร้ายกับคุณทักษิณ
แต่เรื่องทางการเมืองเนี่ย ก็ถือว่าว่ากันไปตามบทบาททางการเมือง
นี่ฮะพอคุณอนุทินพูดออกมาแบบนี้นะครับ วันนี้นักข่าวไปเจอคุณอุ๊งอิ๊ง นะฮะ คุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ
แพทองทานชินวัฒน์นะครับ ลูกสาวของคุณทักษิณปัจจุบันเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย
ธรรมสุขใจนะฮะที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ประชาชนก็มาเนี่ยฮะรอต้อนรับ
นะครับ คือนักข่าวก็ถามเรื่องที่คุณอนุทินสื่อออกมาตรงนี้
นะครับ คุณอุ้งอิงก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคุณอนุทินเนี่ย
ต้องการสื่ออะไรนะครับ แล้วที่ผ่านมาหลายปีมันก็มีอะไรให้
เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง วันนี้ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าพรรค
เพื่อไทยจะร่วมรัฐบาลกับพักไหนอะไรยังไงคงต้องดูกัน
ให้ยาวกว่านี้ และพักเพื่อไทยยังยืนยันเหมือนเดิมการเลือก
ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิใจไทยก็มาจากพรรคไทยรักไทย
แล้วก็ไม่เคยคิดร้ายกับท่านนายกทักษิณ
แบบนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณเหมือนอยากร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยไหมคะ

ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าท่านอยากส่งสัญญาณว่าอะไร

เวลาที่ผ่านมาหลายปีก็ อิงว่าก็ต้องดูกันไปอะค่ะ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ
ไทยสร้างไทยวันนี้ไปเปิดปราศัยใหญ่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
แล้วก็เปิดตัวอดีตสสหนองบัวลำพู
แกนนำคนเสื้อแดงทางภาคอีสาน
ที่ย้ายจากเพื่อไทยมาอยู่ไทยสร้างไทยนะครับ
วันนี้ขึ้นเวทีเปิดตัวเป็นครั้งแรก
นี่ฮะก็มีการบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาเลิกเอาชัยก่อน

นี่หลายคนก็บอกแหมต้องการสมทบทุน
ช่วยคุณหญิงสุดารัฐในการเดินหน้าพักไทยสร้างไทยด้วย
ขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนที่ให้การต้อนรับ
นะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ
นายกรัฐมนตรี ลูกอีสานหลานย่าโม อะ